รายชื่อคณะรัฐมนตรีที่ออกมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
นี่คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าใช่ไหม
ต้องยอมรับว่าตอนแรกที่มีชื่อออกมาเนี่ยนะครับ
มีบางส่วนรู้สึกยี้

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
เขาเผามาขอขออภัยเขาเอามังคุดเนี่ยนะครับมาเททิ้ง มาเททิ้ง
กันบนถนนเพราะราคามันตกมันต่ำเหลือเกินร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยลงไปเลยครับ

มานะครับแล้วก็เทลงบนถนนแล้วก็ยำยำยำยำถ้ารวมรวมกันหลายๆเจ้าเขาบอกว่าเป็นพันกิโลกรัมนะคุณผู้ชมนะ นะครับ
โอ้โหเกษตรกรชาวสวนมังคุดครับที่นครศรีธรรมราชฝ่าสายฝนฝ่าสายฝนเอามังคุดมาโอ้โหลูกใหญ่ๆด้วยนะนะครับ
มาเทเทนะครับจนเกลื่อนพื้นแล้วชูป้ายประท้วงบอกภาครัฐมาดูแลแก้ปัญหาหน่อยสิ
มังคุดมันราคาตกต่ำแต่เราเคยซื้อกินเท่าไหร่เจ็ดสิบแปดสิบนะครับ
โอ้โหบางบางฤดูทะลุร้อยปรากฏว่าตอนนี้เหลือแปดบาทถึงสิบบาทคุณผู้ชม นะ
โอ้โหต้องการส่งเสียงถึงรัฐบาลว่าเนี่ยกำหนดนโยบายแล้วลงมาดูหน่อยนะครับ
คนมันต้องกินต้องใช้นะครับลองฟังดูฮะ
เท่าไหร่สิบ สิบสองบาทสิบบาท บางที่ก็มีแปดบาท แล้วจะสวนจะกินอะไร
รัฐบาลนโยบายมันก็ต้องมาดูแลชาวบ้านบ้าง
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาอยู่กันตามภาษาแบบบ้านบ้านนอก
คนเราอะมนุษย์มันต้องกินต้องใช้และลักษณะนี้อยู่กันแบบนี้

ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรฟิตปังฟิตจัดเลยนี่ลงเครื่องแล้ว
น่ะป้ายนครศรีธรรมราชอยู่ข้างหลังนะครับ
ยอมรับว่าปัญหานี้นะครับต้องแก้ไขนะฮะ

กำกับดูแลเรื่องราคาโดยตรงนอกจากนี้ยอมรับว่า
นะครับมันมีข้อมูลนะครับ
เจ้าหน้าที่รัฐไปเกี่ยวข้องกับขบวนการกดราคา
ลองฟังร้อยเอกธรรมนัฐหน่อยฮะ

ผมผมขอเนื่องจากว่ามันเป็นหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์
ว่าการกระทรวงพาณิชย์ในวันศุกร์นี้
ว่าเราจะมีมาตรการควบคุมการแก้ปัญหายังไง
ครับอย่างขบวนการทุบราคา
แล้วที่ชาวบ้านบอกว่ามีทั้งเจ้าหน้าที่ภาครัฐร่วมกับลงเนี่ย

อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญ
ซึ่งถามว่าผมมีข้อมูลไหมผมมีข้อมูล
คุณผู้ชมส่งข้อความสวนมาเลยอันนี้ต้องอ่าน
ที่ไทยถูกมากขณะนี้ที่เกาหลีมังคุดส่งจากไทยห้าลูกเกือบสามร้อยค่ะ

ไงส่วนมาตรการแก้ไขปัญหาราคามังคุดห้าข้อเร่งด่วนร้อย
ธรรมนัฐบอกว่าเตรียมส่งเสริมการขายตรงแล้วก็ออนไลน์
เร่งเปิดจุดปลายทางเพิ่มเช่นห้างท้องถิ่นนะครับแล้วก็โมบายพาณิชย์

ส่งเสริมชาวสวนผลิตผลมังคุดคุณภาพตรง
ให้ตรงความต้องการของตลาด
นะครับแล้วก็ส่งเสริมการรวมกลุ่มแปลงมังคุดให้เป็นแปลงขนาดใหญ่ฮะ
เพื่ออำนาจการต่อรองทางการตลาดครับ
เรื่องของแปรรูปเนี่ยอย่าไปบอกเขาอย่างเดียวนะ ครับ
อย่าไปบอกเกษตรกรเขาอย่างเดียวเวลาอะไรราคาถูกแปรรูปสิแปรรูปสิ

ไม่เรื่องวิธีการหรือเรื่องเงินทุนนะ